เรื่องของทีมชาติปานามานะครับในช่วงปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาลงสนามไป สิบสาม นัดนับทุกรายการนะครับ
หลังจากที่ช่วงหนึ่งฟอร์มดีนะครับตามตีเสมอทีมชาติบราซิลได้ หนึ่งหนึ่ง ในเกมนัดที่สองของปีนะครับปีที่แล้วนะครับ
จากนั้นผลงานอีก สิบเอ็ด นัดดูจะดรอปลงไปนะครับ
พวกเขาแพ้ไปถึง เจ็ด นัดเสมอ หนึ่ง แล้วก็ชนะได้ สาม นัดนะครับ
ส่วนผลงานในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบสุดท้ายก็แพ้รวดนะครับให้กับอังกฤษ หนึ่งต่อ หก
เบลเยี่ยม ศูนย์ต่อ สาม และตุนีเซีย หนึ่งต่อ สอง ตกรอบด้วยตำแหน่งบ๊วยของกลุ่ม
แต่เมื่อดูจากทีมในสายเนี่ยก็ต้องว่าหนักนะครับ
ก็ไม่น่าเชื่อนะว่าหลังจากไปบอลโลกมาเนี่ยอันดับโลกตกลงมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ
ตกมาอันดับ แปดสิบเอ็ด นี่แพ้บางทีมของเอเชียอย่างอิรักอย่างอะไรพวกนี้อีกนะครับ
ก็ต้องรอดูเลยครับว่าปานามาเนี่ยจะมาชุดไหน